เขาอยากจะให้สังคมเห็นผมในเป็นภาพลักษณ์แบบไหน

เพราะคนสร้างสื่อสุดท้ายเราต้องการอะไร

เพราะฉะนั้นเขาก็จะขายดาราในเชิงที่มันขายได้
ซึ่งหน้าตาแบบนี้ ยังไงก็เป็นโจร

คนเจ้าชู้คนเลว
ชอบทำลายธรรมชาติอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วแฟนคลับที่ดูรายการของผมเนี่ย
ที่ผมเห็นผมออกรายการมา สอง สามร้อย อี พี

เพราะว่าผมเป็นตัวตนที่แท้จริงผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ในรายการของผม

ข่าวผมมาตลอด ยี่สิบ ปีในวงการเนี่ย
จะไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของผมหรอก
อันนั้นคือภาพที่สื่ออยากให้สังคมเห็นผม

ผมไม่เคยมีเจตนาไม่ดีกับใครเลย ไม่เคย
ไม่เคยทำอะไรที่ในในเจตนานะครับที่ผิดกฎหมายเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเนี่ยก็คือ ทำโดยที่โง่เขลาไม่รู้ ครับ
แต่ด้วยการที่เป็นผม

เฮ้ย มึงต้องเรียนรู้
เพราะว่า มึงได้ข้อดีจากสื่อมาเยอะแล้ว ค่ะ
แล้วก็ก่อนอันนี้ผมเป็นสื่อตัวเล็กๆคนไม่ดูผมเยอะ
ครับผมเป็นต้นไม้ต้นเล็ก ตอนเนี้ยผมเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มันต้านลมเยอะ
ผมต้องเข้าใจเรื่องของกฎหมายมากขึ้น
เข้าใจพวกการทำงานของสื่อมากขึ้น

อันนี้ผมมองในแง่บวกเรียนรู้
ถึงจะโดนคดีอาญาก็ก็ไม่เป็นไรก็เรียนรู้
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่พยายามที่จะลุมทำร้ายเราเพื่อแลกยอดวิวอย่างเดียวเนี่ย

แล้วเป็นผู้ร้ายที่สามารถขายได้ด้วยคุณรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม?

นานหรือยังฮะไอ้ ภาวะ ที่รู้สึกเงี้ยตลอดตลอด

ผมไปงานการกุศลแล้วเพื่อนผมแดกเหล้าอยู่อะ

อ่า อืมเพราะว่าผมขายในเชิงเป็นผู้ร้ายได้

ผมคิดว่าสื่ออาจจะสามารถขายบุคลิกอย่างนี้ได้ก็เลย

คนหรือดาราไม่ควรจะทนกับการบูลลี่

ผมก็เอาทนายชุดใหญ่ของผมแล้วก็ฟ้องเลย

มีฮะ